ไม่รู้ว่าในที่ประชุมจะมีอย่างนี้หรือเปล่า
จะมีเคาะอะไรออกมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นใจกันบ้างหรือเปล่าติดตาม
วิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ไม่มีเรื่องไหนใหญ่ไปกว่าเรื่องวิกฤตพลังงาน
วิกฤตน้ำมัน ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ก็ต้องตามเรื่องนี้
ต้องตามว่าแนวทางจะแก้ปัญหา ที่จะทำให้ราคาน้ำมันมันลดลงมาเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
เพราะวันนี้เป็นวันที่นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประชุม
ประธานประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
มีคนบอกสภาความมั่นคงแห่งชาติมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องวิกฤตพลังงานวิกฤตน้ำมัน
เอานะนายกมอบหมายให้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ มาดูเรื่องนี้ในภาพรวม
การประชุมวันนี้ จะหารือกันว่าสิ่งที่ เลขาธิการ สภาความมั่นคง
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไปหารือกับกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กระทรวงเศรษฐกิจไปหารือกับภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ข้อสรุปมา
วันนี้จะเอาข้อสรุปที่เลขาธิการสภาความมั่นคงไปรวบรวมมา ขึ้นโต๊ะบนเวทีประชุมใหญ่ที่นายกเป็นเป็นประธาน
แล้วเราก็ต้องคอยดูว่า มันจะทำให้ราคาน้ำมัน ลดลงมาได้ไหม ทำให้ราคาพลังงานลดลงมาได้ไหม
ถ้าลดไม่ได้จะอยู่กันยังไง เพราะทุกวันนี้ข้าวของแพง ไปทุกหมวดหมู่
หมุนคอดูสามร้อยหกสิบองศามีแต่เรื่องเข้าของแพง
ฉะนั้นถ้าเอาไม่อยู่มันจะมีปัญหา
ตามมามากมาย ฟังจากคุณธนิตโสรัตน์เนี่ย
เรื่องที่จะไปห้ามราคาสินค้า จริงอยู่ เรามีกฎหมาย ที่จะไปบังคับว่าสินค้านั่นโน่นนี่อย่าเพิ่งขึ้นราคา
แต่ในสภาพความเป็นจริงมันเอาไม่อยู่หรอกครับ มันเอาไม่อยู่หรอก
ถ้าเราไปห้ามไปกดเขามากมันจะเกิดอะไรขึ้น
คุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้าง ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย
เขาบอกว่า มันส่งผลกระทบต่อสินค้าที่ปรับตัวขึ้นหลายหมวด
จริงอยู่ ไทยเนี่ยเป็นเป็นครัวของโลก
แต่อย่าลืมว่าวัตถุดิบต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
เช่นปุ๋ยเช่นพืชเช่นข้าวบาเล่เช่นข้าวสาลีเป็นต้น
ขณะเดียวกันสินค้าในอุตสาหกรรมเช่นปลากระป๋องที่ต้องนำข้าวปลาและเหล็กเพื่อผลิตกระป๋อง
มีราคานำเข้าสูงจึงเขาต้องขอปรับ
ถ้ารัฐไปกดราคาสินค้าไว้อาจจะทำให้ผู้ประกอบการตัดสินใจส่งสินค้าออกมากกว่าขายในประเทศ
เพราะจะได้ราคาดีกว่านี่ ต้องรู้นะครับว่าไปกดเขามากๆเขาส่งสินค้าออกมากกว่าขายในประเทศ
แล้วจะทำยังไง มันก็สินค้าก็ขาดแคลน สรุปคือ ถ้าต้นทุนมันแพง
แต่ปรับราคาสินค้าไม่ได้ ผู้ประกอบการเขาก็ขาดทุน เขาต้องหาทางออก
แล้วถ้าเขาหาทางออกโดยหาทางส่งสินค้าไปต่างประเทศมากขึ้น สินค้าในประเทศก็ขาดตลาด
เดือดร้อนหนักเข้าไปอีก เราจึงได้ยินคำพูดที่ว่าของแพง มันไม่หนักเท่ากับของขาด
แล้วยิ่งแพงด้วยขาดด้วยยิ่งไปกันใหญ่
ฉะนั้นภาครัฐเนี่ยอย่าถือว่ามีอำนาจตามกฎหมายอยู่ในมือ แล้วจะคุมราคาสินค้าได้ทั้งหมด ไม่ได้
ยิ่งสินค้าในตลาด มันไม่อยู่ในหมวดของการควบคุม ไม่มีทางที่จะไปทำอะไรได้เลยครับ
ใครไปจ่ายกับข้าว ไปซื้อข้าวซื้อของตอนนี้จะรู้ว่า จับต้องอะไรขึ้นมา ราคาปรับแล้วทั้งนั้น
ชักแถวขึ้นราคากันหมดแล้ว
เมื่อวานเนี่ย เห็นภาพคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ คนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะ
เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะ เนี่ย ไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารสด จะมาทำกับข้าวบอกว่าจะเอาไปทำทำแกงเขียวหวานเนื้อ

คุณสนธิรัตน์บอกของแพงเนี่ยเป็นเรื่องปลายทางที่กระทบประชาชนทุกครัวเรือน รวมถึงอาหารสัตว์
รัฐบาลต้องไปดูตั้งแต่ต้นทาง จะแก้ปัญหาด้วยการกำกับราคาที่ปลายทางมันไม่ได้
รัฐบาลต้องใส่ใจรายละเอียดตรงนี้
ลงไปดูทีละรายการไม่ให้ต้นทุนของสินค้ามันถูกกระทบ
ซึ่งในบางรายการอาจจะต้องพิจารณาเรื่องภาษี
เพราะตอนนี้ผู้นำเข้าเขาเจอเรื่องภาษี
รัฐบาลต้องควบคุมราคาตั้งแต่ต้นทาง
เพื่อไม่ให้ปลายทางปรับราคาตามไปด้วย
ขณะเดียวกันรัฐบาลต้องบริหารจัดการด้านการตลาด
ในการค้าปลีกค้าส่งไม่ให้มีการค้ากำไรเกินควร
นี่ มุมของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เอาล่ะทีนี้วกกลับมาดูเรื่องที่จะประชุมกันวันนี้
หนึ่งในหนทางแก้ปัญหาราคาน้ำมันหน้าปั๊มเนี่ย
ไม่ให้สูงไปตามราคาตลาดโลก ที่ทำกันมาคือ
เอาเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ย ไปอุดหนุนจุนเจือ
เพื่อให้ราคาหน้าปั๊มเนี่ยมันไม่ขยับมาก คนจะได้ไม่เดือดร้อน
แต่ตอนนี้ไอ้กองทุนน้ำมันเนี่ย ไม่มีเงินแล้ว
ไม่มีเงินไม่ว่าติดลบไปแสนกว่าล้าน
ติดลบไปแสนกว่าล้าน แล้วจะไปควักมาอุดหนุนราคาน้ำมันเนี่ย
มันไม่ไหวแล้ว มันโบเบ๋แล้ว แล้วยังไง
แล้วจะต้องปล่อยให้ราคาน้ำมันเป็นไปตามราคาตลาดโลกอย่างนั้นเหรอ
แล้วจะอยู่กันยังไง ถ้าเป็นไปตามราคาตลาดโลกเหรอ
วันนี้ดีเซลก็สี่สิบกว่าบาทแล้ว ถ้าเอาราคาน้ำมันโลกตลาดโลกเป็นหลักนะไม่อุดหนุนนะ ไม่เอาเงินจากกองทุนน้ำมันนะ
ทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วจะทำให้กองทุนน้ำมัน มันมีเงินขึ้นมาเพื่อจะเอามาจุนเจือ น้ำมันได้ยังไง
วันนี้จะคุยกัน แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย
ไอ้ที่บอกว่าจะไปเอากำไรค่ากลั่นจากโรงกลั่นมาเนี่ยคุยกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์แล้วนะครับ
มันไม่ง่ายเหมือนที่นายกกับรัฐมนตรีพลังงานพูดตั้งแต่แรก
เพราะตอนนี้เนี่ย ข้อสรุปมันมีสองแนวทางจะไปเอาเงินเข้ามาเนี่ยนะ
รัฐบาลใช้กฎหมายทางพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบังคับเขา
แต่ถ้าใช้ข้อหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งถ้าเขาแว้งกลับมาฟ้องรัฐบาล ยุ่งเลยครับ
เอาข้อสอง โรงกันเสนอส่งผล ส่งปันผลช่วยประชาชน
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เงินส่วนนี้เนี่ยต้องเข้าคงคลัง
เข้าคลังแล้วตามกฎหมายไม่สามารถนำเงินออกมาให้กองทุนได้
อ้าว ได้มาก็ ก็เข้าคลังเอามาอุดหนุนกองทุนไม่ได้
เพื่อให้กองทุนมาชดเชยราคาน้ำมันหน้าปั๊มก็ไม่ได้อีก
ก็เหลือทางที่สาม กระทรวงพลังงานเสนอให้หกโรงกลั่นบริจาคครับ
แล้วก็ยกหลักธรรมาภิบาลอย่างโน้นอย่างนี้มาว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนนะ
คนกำลังปริ่มน้ำอยู่โรงกลั่นได้กำไรตั้งเยอะแยะมาช่วยหน่อย
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่สาม วันนี้ต้องดูถ้าตกลงกันไม่ได้
ไปข้อไหนก็ติดขัดไปหมด ตกลงว่าไอ้การจะแก้ปัญหาราคาหน้าปั๊ม เอาไม่อยู่
ฉุดลงไม่ได้ไม่มีทาง
ประชาชนก็เดือดร้อนกันต่อ ประชาชนก็เดือดร้อนกันต่อ
วันนี้เนี่ยไปไหนๆก็มีแต่คนถามว่า เมื่อไหร่ราคามันจะลงมาน้ำมันเนี่ย
เมื่อไหร่ราคาจะลดราคามันจะตายกันหมดแล้วมันอยู่กันไม่ได้แล้ว
ปิดท้ายเนี่ย คำตอบของสูตรสำเร็จ เรื่องราคาน้ำมันก็คือ
ขึ้นอยู่กับกลไกตลาดโลก
ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันดิบ ไม่รู้จะต้องทำยังไง
ประเทศไหนก็เหมือนกัน นี่คือคำอธิบายแต่มันมีคำถามหนึ่ง
ที่รัฐบาลนี้ควรจะหาคำตอบว่า กลไกตลาดเนี่ยมันเพี้ยนตรงไหนหรือเปล่าครับ
เพราะอะไรครับ เขาเท้าความไปตอนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ตอนนั้นราคาน้ำมันดิบ ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
แต่ เขาอั้นราคา ดีเซลไว้ได้ที่สามสิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญอั้นไว้ได้สามสิบบาท
แต่ตอนนี้ น้ำมันดิบมันเหลือร้อยสิบ จากร้อยยี่สิบมันลดลงมาเหลือร้อยสิบโดยประมาณ
แต่ราคาหน้าปั๊ม ทำไมสามสิบ

เอาถ้าอ้างว่ากลไกตลาดมันเป็นอย่างนี้

ตอนร้อยยี่สิบขายได้ไม่เกินสามสิบอั้นไว้ได้
ตอนนี้ร้อยสิบเอ้าทำไมอั้นไม่ได้

กลไกตลาดมันผิดเพี้ยนตรงไหน
รัฐบาลต้องไปแคะออกมา
และให้คำตอบกับประชาชน

คนเดือดร้อนทั้งแผ่นดินเขารออยู่ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ต้องรอดูว่าจะเคาะอะไรออกมาบ้างฮะ
เพื่อให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลือนะฮะ